ตื่นหรือยังบางคนก็อาจจะตื่นแล้วเพราะเดี๋ยวต้องเรียนออนไลน์
เปิดแขนเสื้อลูกวันนี้สี่ตุลาคมเขาจะเริ่มพาลูกไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะลูกนะ
เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่ลูกจะได้เปิดเทอม ในช่วงเดือนพฤศจิกายน เออ
สำหรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้นักเรียนอายุระหว่าง สิบสอง ถึง สิบแปด ปีของกระทรวงศึกษาธิการ
ก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะต้องเป็นความสมัครใจนะครับผู้ปกครองจะต้องยินยอมนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยมีนักเรียนประสงค์จะฉีดวัคซีนแล้วกว่าสามล้านหกแสนคนโอ้ถือว่าเป็นร้อยละเจ็ดสิบเอ็ดเลยนะ เจ็ดสิบเอ็ดเลยนะ ครับ โอ้
จากทั้งหมดกว่า ห้า ล้านคน เริ่มฉีดให้นักเรียนที่อยู่ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุด
และพื้นที่สีแดงก่อนนะครับส่วนวัคซีนเข็มที่สองก็จะเริ่มฉีดตอนต้นเดือนพฤศจิกายนต่อไป
คุณหมอโอภาษการกวินพงศ์ครับท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับ
บอกว่าการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้นักเรียนเนี่ยต้องดูสองปัจจัย หนึ่ง ประสิทธิภาพ สอง ความปลอดภัย
คือผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ยังเชื่อว่ามีประโยชน์มากกว่าผลข้างเคียง
ส่วนก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่ามันจะมีผลกระทบต่อกล้ามเนื้อหัวใจเด็กจะอักเสบไหมเนี่ย
กระทรวงได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญว่าในเด็กผู้หญิงฉีดสองเข็มไม่เป็นไร
ส่วนเด็กผู้ชายเนี่ยจะฉีดให้เข็มหนึ่งก่อนจะฉีดให้เข็มหนึ่งก่อนแล้วจะเก็บข้อมูลภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบว่ามันมีผลมากน้อยแค่ไหน
แต่ทางคุณหมอเชื่อว่าไม่มีปัญหา
ที่สำคัญขณะนี้นะครับยังไม่มีวัคซีนไหนไง
มันไม่มีตัวเลือกไงที่จะอนุญาตให้ฉีดที่เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไง
ไฟเซอร์เนี่ยคือมันมีผลวิจัยรองรับแล้ว

น้องที่จะไปฉีดวัคซีนที่โรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์

ท่านนายกลุงตู่พลเอกประยุจันทร์โอชาจะไปให้กำลังใจลูกนะ
นะนะฮะที่ไปฉีดวัคซีนที่โรงเรียนพิบูลอุปถัมภ์เนี่ยนะครับ
ซึ่งจะมีนักเรียนประมาณสักสองร้อยคน

มาดูยอดการฉีดวัคซีนกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะครับ

ฉีดไปได้ทั้งหมดนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก โดส
เข็มแรก สามหมื่นหกพันเจ็ดสิบแปด ราย
นะครับเข็มที่สอง หนึ่งแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ราย
เข็มที่สาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ ราย
เข็มที่สี่เมื่อวานนี้ฉีดไปได้ห้ารายครับ

ภาพรวมนะ คุณผู้ ชมครับ ห้าสิบ ห้าล้านแล้ว เท่าไหร่ละห้าสิบห้าแล้ว เหรอ

ใช่ฮะตรงกันแล้วตรงกันแล้ว ขยับพรวดเดียวตรงกันเลยเออไม่ไม่ไม่
ไม่เขย่งนะ ไม่เขย่งอยู่ที่ ห้าสิบห้าล้านสองแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ โดสครับ ไม่ต้องแล้วฮะ
นอกนั้นก็เป็นเข็มที่หนึ่ง สอง สาม สี่เรียงตามหน้าจอที่ เราปรากฏให้คุณผู้ชมได้ชม
เป้าหมายหนึ่งร้อยล้านโดสนะครับเหลืออีกแปดสิบเก้าวันเลขสวยซะด้วย

ครับ แล้วลุงตู่ไปเนี่ยอย่าไปทักทายเด็กมั่วซั่วนะ
ชื่ออะไรชื่ออะไรเด็กด่าให้เลยนะ
เด็กนี้ไม่เหมือนห้าขวบที่ต่างจังหวัดนะฮะลุงตู่สู้เด็กพวกนี้ไม่ใช่เลยนะ
ระวังเขามีความคิดความอ่านเป็นของตัวเองสูง
จะมีไออะไรสักอย่างเลยผมใจหวั่นใจเหลือเกิน

เพราะฉะนั้นลุงตู่ก็ให้กำลังใจน้องอยู่ไกลกันแล้วกัน